ของด้อมส้มเนี่ยครับตอนนี้เขาไปเชียร์กันเสียงลั่นเลยฮะ
รอต้อนรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ

เดี๋ยวคุณทิมพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล

ขวัญคุณผู้ชมไปช่วยผู้สมัครสอสอเขาหาเสียงนะครับ
เพราะว่าต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ที่เขตนี้
เนื่องจากว่าสสไอซ์ระยองได้ลาออกไป

ตกแต่คนก็ไม่ถอยเห็นไหมฮะกางร่มรอครับ
ที่วัดน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ
เป็นจุดที่คุณพิธาหัวหน้าพักก้าวไกลจะมาลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครสอสอ
จังหวัดระยองเขตสามคือคุณพงศธรสอนเพชรนรินทร์ปราศัยหาเสียงเลือกตั้งซ่อมในเขตนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้ก้าวไกลเขาได้ชัยชนะในเขตนี้นะ
ก่อนที่คุณพิธาจะมาถึงเนี่ยคนก็ไปนั่งรอแล้วฝนก็โปรยปลาย
สาดมาเป็นสายแบบนี้แต่คุณเห็นร่มไหมฮะสีส้มนี่เยอะมากเลยนะฮะ
กางร่มรอครับและแกนนำก็แจ้งบอกว่า
เดี๋ยวคุณพิธาอาจจะมาถึงช้ากว่ากำหนดการประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะ
ช่วงนี้ฝนตกหนัก แต่คนก็ยังไม่ถอยนะครับเห็นไหมฮะ มาถึงช้าหน่อยนะสักหนึ่งชั่วโมง ใช่ตกหนักแล้วเนี่ยคุณดูสิ
มีวิ่งไปหลบฝนที่ร่มไม้ใหญ่บ้าง
หลังจากเสร็จหาเสียงที่วัดน้ำเป็นแล้วนะครับ
ช่วงเย็นเห็นว่าจะไปหาเสียงต่อในพื้นที่ตำบลคลองถมอำเภอแกลง
ฝนฟ้าขนองนะฮะแล้วก็ฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ